ทำแบบนี้ เพราะว่ามาขอขมากัน

แต่คือมาทำอย่างนี้เราก็ยิ่งเป็นห่วงแม่เราอะ
วิญญาณแม่เขาตายไม่สงบอยู่แล้วอะ
คือแม่ค้าขนมจีบไม่ได้มาเองค่ะ

แต่ว่าญาติญาติเห็นว่าเขาบอกว่าเขาขอมาไหว้ศพ
ก็ญาติๆก็ปล่อยให้เข้ามา
แล้วพอเข้ามาญาติก็เห็นเขาจุดธูป
จุดธูปแล้วอยู่ดีๆเขาก็ทำหัวทิ่ม
ทำหัวทิ่มแล้วตอนญาติมาบอกตอนเย็น

แต่ตอนนี้ธูปคือมีบางส่วนเอาไป

เขาบอกว่าเนี่ยเห็นเขาเขามาขอไหว้ศพนะ
แล้วก็หลานก็เลยจุดทูปให้เขาดอกนึง
แล้วเขาก็ไปนั่งมองกันว่าเออเห็นเขาจุดทูบเสร็จแล้ว
เขาก็ไหว้ไหว้ตามปกติอะค่ะ
เขาก็เอาทูบทิ้มลงเลยให้ดับเลยแล้วเขาก็วางไว้
ก็ถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าใช่นะเห็น

แล้วเราก็กลับมาดูก้านทูบอันนั้นว่ามันมีไหมที่เขาบอกว่าดับ
มันก็เห็นก้านทูบอันที่มันดับอยู่อันนึง

แต่ไอ้ที่ว่าเห็นว่าเขาทิ้มลงคือเราไม่เห็น
เพราะเราก็ไปทางอื่นอยู่ก็มีแต่ญาติคนนั้นที่เขาเห็น
ค่ะคือสอบถามญาติผู้ใหญ่แล้วมันเป็นการสะกดวิญญาณ
เพราะว่าตามปกติคนไทยเขาขอเขามาเขาไม่ทำอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นคนโบราณจริงๆเขาบอกว่ามันถือว่าเป็นการสะกดเขานะ
สะกดวิญญาณไม่ให้มาอาฆาตไม่ให้ออกมาอาฆาตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยยิ่งเป็นห่วงแม่มากเลยมากเลยคือเรายังไม่ได้อาฆาตเขานะ
เราก็บอกแต่ออกข่าวว่าเออเรารู้ว่าเขารับมาแต่เราก็อยากบอกว่าออกมาพูดความจริงไหมว่าคุณรับมาจากไหน
เราก็ยังไม่ได้กล่าวหาว่าคุณเป็นคนทำนะ แค่เพียงเราบอกว่าเออคุณเอาขนมจีบเจ้านี้มาแล้วฉันตาย
ก็เลยบอกว่า แล้วตอนเมื่อเช้าได้คุยกันคือมีนักข่าวกลุ่มนึงเขาโทรไปหา แต่คือคำพูดคำจาเขาไม่ดีเลยอะ
แค่คิดจะคำว่าเออเสียใจด้วยนะ คุยอยู่กับเราแต่เขาก็ไม่คุยกับเราอะ
เขาบอกเขาไม่ขอโทษเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีอะไรจะขอโทษ ก็เลยไม่มีคำพูดอะไรกับ
ญาติเราจะไปใส่ร้ายเขาทำไม ในเมื่อญาติเราเห็นอะไรก็คือมาเล่าให้เราฟัง
แค่มาเล่าให้กันฟังแล้วกลายเป็นเราตกใจไง คือแม่เราอะ
แล้วก็จุดธูปขอเข้ามาก็ไม่เคยมีที่ไหนก็ทำแบบนี้
ก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมาขอขมานะไม่ได้ตั้งใจมาไหว้ศพแม่เราสิอย่างนั้นน่ะ

เอ้ยเขาจะทำทำไมเขาโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็คือ วันนี้เขาก็ป่วย เนาะ

เขามันมีข่าวไปลงว่าเขาท้องเสียเพราะกินขนมจีบด้วยนะ
ซึ่งเขาอยู่คนละบ้านกับลูกแล้วไม่ได้กินขนมจีบ
ว่ามัน ครับครับ ป่วยของเขาเองอะเนาะ อืม
ถ้ามีกล้องวงจรปิดดีหรือว่าเขามีพยานอะไรบุคคล
ก็มาชี้เลยว่าเฮ้ยพ่อคนนี้เขา

ฟังผลจากที่เราเอาขนมจีบไปตรวจ
แล้วก็ผลมันก็จะออกภายในอาทิตย์นี้แหละ

ว่ายังไงเราก็ค่อยมาคุยกันใหม่
ไทยก็คือมาลงบันทึกประจำวันไว้
อย่างน้อยก็คือต้องมีคนรับผิดชอบเรามั่ง